คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการ

ได้ทุกวัย

For perfection. แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ แอฟพันธิลาค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง นี่นี่นี่ปุ้ย วันก่อนค่ะ มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมาเล่าให้ฟังค่ะว่า ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก แต่ขาลายมากเลยนะคะลายจนอยากจะเข้าไปเดินแบบข้ามถนนเลยค่ะข้าม ไปข้ามมาเพราะว่านึกว่าทางม้าลายอะค่ะ นี่หืม ทำไมคะ หืมเอาก็ดีแล้วนี่คะ อุ๊ย ลายมากค่ะรับไม่ได้ เลยฉันเนี่ยนะก็เลยฝากไปบอกผู้หญิงคนนั้นว่า ขาลาย อืม

เลยนะ ให้เปิดแม่บ้านประจันบานวันนี้ดูซะ แล้วจะหมดไปเลยกันนะคะ
กับปัญหาขาลงขาลาย

เราจะจัดไปให้เลยนะคะสำหรับของโฮมเมดนะคะ
ง่ายมีครูที่สามารถหยิบขึ้นมาได้ทุกบ้านแน่นอน
เราไปแก้ปัญหาผิวลายกันก่อนดีกว่าค่ะ

สวยประหยัดฉบับโฮมเมด สวย ประหยัด ฉบับโฮมเมด

เอาละค่ะเราก็ไปดูอุปกรณ์กันแล้วเนอะไม่ยุ่งยากเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามาลงมือทำกันเลย
ของแอร์ก่อน สูตรแอร์นะคะนี่ค่ะนำข้าวโอ๊ตนะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะนำลงไปคั่วในกระทะนะคะ ประมาณหนึ่งนาที
คั่วไปค่ะคั่วไปประมาณสามชั่วโมงนะคะรอให้ข้าวโอ๊ตไหม้ แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม หนึ่งนาทีค่ะปุย
นี่จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะนำมาใส่ชามนะคะ หรือโบว์นั่นเอง
คือมันกำลังคลุกคลิกไงเธอ แล้วก็เอามาแบบว่าพอกผิวได้กำลังดีเนาะ จริงๆต้องบอกก่อน แค่นี้เหรอของเธออะ
เลยว่า ในข้าวโอ๊ตเนี่ยมีวิตามินอีธรรมชาติเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่า แอร์จะเพิ่มเข้าไป เพื่อการดูแลผิวนะคะ ให้ดูนุ่มนวลให้ดูเนียนมากขึ้น ไม่พอ
ตืด ปึ๊บห้าแคป
เสร็จเรียบร้อยค่ะ คนให้เข้ากันอีกนิดนึง

นี่เป็นอันเรียบร้อยค่ะเพียงแค่นี้เนี่ยนะคะ

ง่ายมากๆนำมาแปะบนผิวแบบนี้อุ้ยเธอมันอุ่นๆอยู่กำลังดีเชีย
นี่นะคะมาสครับบางๆแบบนี้ที่ผิว
สามารถโบ๊ะโปะทิ้งเอาไว้ได้นะ
อ่าสูตรของฉัน เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยเดี๋ยวนำมาใส่ เอา ล่ะ
ตาฉัน มาดูสูตรของปุยกันบ้างนะคะ ใช่รอของปุยดี
อุปกรณ์ก็มีนิดเดียวเองค่ะ
เอาล่ะในส่วนของฝ้ายก็ไม่ยากนะคะนี่เลย เราใช้มันฝรั่งค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมันฝรั่งนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นำมันฝรั่งมาขูดให้เป็นฝอยอย่างนี้
ในระหว่างที่ปุยกำลังขูดมันฝรั่งอยู่นะคะแอร์
ใส่ภาชนะเก็บไว้ใช้เลยดีกว่าเนาะ พลางๆ อ่า
โอเคละนี่เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะแล้วแหละ
ปุยอันนั้นใช้ไปได้สามหมู่บ้านแล้วแหละ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากที่เราสไลด์มันฝรั่ง
เราก็จะบีบวิตามินอีเข้าไปห้าแคปซูล
เม็ด แคปซูลห้าเม็ด ในระหว่างที่ปุยทำไปเนี่ยนะแอร์สครับ
มือข้างหนึ่งของแอร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวฉันเช็ดให้ดูเลยดีฝ่า
นี่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากัน โชว์ คนให้เข้ากันค่ะ
ฝั่งนั้นก็ชงคนไปฝั่งนี้ก็สครับ ค่ะ เหมือนชี้ สื่อเลยอะ
ปุยมาดูความเนียนก่อน อันนี้คืออันนี้ล้างในระดับหนึ่งนะ
นี่ฉันเอากระดาษทิชชู่เช็ดคุณผู้ชมเห็นความเนียนไหม
เนียนมาก เห็นไหมฝั่งนี้มันดูเนียนเลยอะ
เอาล่ะของปุยก็เสร็จแล้วอะ นี่เอามาใส่นี่ดีกว่าปุย
เอาไปให้ คุณพ่อคุณ แม่ ใส่แล้วก็เดี๋ยวฉันจะลอง จะลองพอกให้ดูนะ
ใส่กระปุกก่อนนะ ใส่กระปุกนะคะใส่กระปุก เอาล่ะ
จะเหลือเอาไว้นิดนึงเพื่อที่จะ พอกให้คุณผู้ชมดู
สำหรับงบประมาณในการสครับขัดผิวด้วยวัตถุดิบในครัว

ข้าวโอ๊ตใช้ไป สิบ บาท
มันฝรั่งใช้ไป ยี่สิบห้า บาท
วิตามินอีใช้ไป สี่สิบห้า บาท

แล้ววันนี้เราก็ได้สวยเก๋ประหยัดกันในราคา แปดสิบ บาท
เอาล่ะนี่เราก็ทำเสร็จแล้วทั้งสองสูตร

ต่อจากนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปหาแบบว่าที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบนะ

ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงค่ะคุณผู้ชม
งั้นไปดูดีกว่าค่ะว่าน้องมิ้นจัดอะไรไว้ให้เราบ้างค่ะ